เรื่องของความสัมพันธ์ของโบรกเกอร์สาว
ว่าจริงแล้วโบรกเกอร์สาวคนนี้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครกันแน่
ระหว่างเสียชูวงกับพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
วันนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่าโบรกเกอร์สาวมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
เพราะว่าตัวเองนั้นมั่นใจมาตั้งแต่ต้นนะคะ
ส่วนวันนี้นางวันเพ็ญธนธรรมสิริ
พี่สาวของเสียชูวงก็ได้เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อด้วยนะคะ
ขออภัยค่ะตำรวจนครบาลประชาชื่น
หลังจากที่ถูกพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ผู้ต้องหาร่วมกันทุจริตโอนหุ้นแล้วก็ฆ่าเสียชูวง
โดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน เข้าแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
โดยนางวันเพ็ญหรือว่าพี่สาวของเสียชูวงบอกว่าไม่ได้พูดจาหมิ่นประมาทพันตำรวจโทบัญญินอย่างที่กล่าวอ้าง
เนื่องจากว่าตัวเองเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตเพราะฉะนั้นจึงมีสิทธิ์ที่จะพูดความจริงกับตำรวจ
ยอมรับด้วยนะคะว่าทุกวันนี้คดีทั้งหมดก็มีความชัดเจนมากขึ้น รวมถึงพยานหลักฐานที่มีก็สามารถทำให้เอาผิดคนร้ายได้
เรื่องนี้พี่สาวของเสี่ยชูวงบอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจเนื่องจากว่าตัวเองมั่นใจเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างนายชูวงกับนางสาวอุรชาว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันตั้งแต่แรกแล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่ลูกของน้องชายตัวเองอย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนในวันนี้นะคะพนักงานสอบสวนสนประชาชื่นร้อยตำรวจโทจีรวัตรจันทโรธรองสารวัตรสอบสวน
ก็ได้มีการสอบปากคำพี่สาวของเสียชูวงนะคะคดีที่พันตำรวจโทบัญญิน
เข้าแจ้งความในข้อหามินประมาทก่อนหน้านี้
ใช้เวลาการสอบปากคำนานกว่าสองชั่วโมงค่ะแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดกับสื่อนะคะ
จริงแล้วคดีนี้เป็นคดีที่พันตำรวจโทบัญญินมีการแจ้งความไว้ที่กองปราบ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็มีการโอนคดีมาให้สนประชาชื่นเพราะว่าเป็นพื้นที่เขตรับผิดชอบค่ะ